เรายังตามให้นะครับเรื่องของแม่ชีอูแม่ชีห่มแดง
แล้วมีแม่ชีการ์ตูนด้วยนะไปหลอกลวงไปช่อกงเขา
ชาวบ้านเขาแจ้งความเรื่องของแชร์กองบุญนะฮะ คดีอยู่นครพนมนะครับใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้แม่ชีอูถูกควบคุมตัวได้แล้วตามหมายสารนะครับ
ดูภาพวันนี้นะครับแม่ชีห่มแดงที่เราเห็นเมื่อวานนี้เนี่ย
วันนี้ตำรวจที่คุมตัวเพื่อนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
เดี๋ยวขอดูภาพเลยนะฮะที่แม่ชีอูปรากฏตัวออกมา
นี่ฮะ เป็นนุ่งขาวห่มขาวแล้ว ใช่ค่ะจากเดิมที่แต่งกายเป็นสีคล้ายจีวรพระ
จะเป็นสีเข้มนะคะสีออกแดงหน่อยเลยเรียกว่าแม่ชีห่มแดง
ใช่ฮะ นิติพยายามไปสอบถามไปคุยด้วย เราไปหลอกคุณแม่ของเรา
เราเอาที่ที่บ้านไปขายให้คนอื่นห้าล้านจนตอนเนี้ยที่แม่ที่บ้านอะ
คุณแม่จะไม่มีที่อยู่แล้วตอนนี้เราเราทำไปทำไมครับผมแล้วตอนนี้เงินเราห้าล้านเอาไปไว้ไหนครับผม
ทางนู้นใช่ไหม ใช่ใช่ นี่ฮะ ที่ท่านผู้ชมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เดินคุมตัวมาด้วยเนี่ย
แล้วจะมีถุงถุงอยู่เมื่อสักครู่นี้นะฮะจะเป็นชุดผ้าสีแดงที่เอามาห่มเหมือนกับจีวร
เหมือนกับชุดห่มของพระนะครับที่เมื่อวานนี้ไปควบคุมตัวได้

นางสาวอิสรีอินชัยยาวัยสี่สิบเจ็ดปีหรือแม่ชีอู นะครับ ค่ะ
เป็นเจ้าสำนักสถานปฏิบัติวิปัสนาพุทธศิกขี ในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นี่นะฮะ
เจ้าตัวนี่บอกว่าเป็นพระอรหันต์สำเร็จแล้วเป็นพระยาธรรมิกราช
นุ่งห่มผ้าสีแดงแต่วันนี้สพกุตาไก้ นำตัวมานะครับ
หลังจากเมื่อคืนนี้อยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสถานีตำรวจอยู่หนึ่งคืน ค่ะ
นำขึ้นรถคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนม มีชาวบ้านเขานี่เห็นไหม
สีแดงนี่เห็นไหม นี่ถุงตรงนี้นะครับ ที่เปลี่ยนชุดแล้วนี่นะฮะ ใช่ค่ะ
คือชาวบ้านไปแจ้งความเยอะเลย ใช่ค่ะมีผู้เสียหายหลายร้อยรายนะคะ
คุณภาคภูมิและมูลค่าความเสียหายแต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหลักแสนเหมือนกันนะ
คดีช่อโกงนะฮะ ใช่ค่ะช่อกงประชาชนเนี่ยค่ะ
ไปบอกบุญเขาให้เขาทำจองกองบุญนะจะได้ทองหนึ่งสลึงกองนึงเนี่ย
นะหลักสองพันได้สามพันได้ ทองหนึ่งสลึงเอาไปขายได้ห้าหกพัน
หนักเข้าชาวบ้านตอนหลังบอกไม่ได้เงินแล้วทองก็ไม่ได้เงินที่ลงไปก็ไม่ได้คืน
นี่มีแม่ชีการ์ตูนอีกคนนึงนะ ใช่ค่ะแม่ชีการ์ตูนก็เป็นผู้ร่วมขบวนการกับแม่ชีอูนี่แหละค่ะ
ตำรวจบอกว่าแม่ชีอู๋เป็นหัวหน้าขบวนการมีแม่ชีการ์ตูนแล้วก็มีอีกสองคนนะ
ที่ถูกจับตัวไปก่อนหน้านี้นะคะเขาทำกันเป็นทีมก็เลยโดนข้อหาเดียวกัน
นี่คือแม่ชีการ์ตูนนะคะภาพซ้ายมือค่ะ อ่าเดี๋ยวแม่ชีการ์ตูนเนี่ย
เดี๋ยวไล่ให้อีกทีนึง ดูเรื่องแม่ชีอูก่อน ใช่ค่ะ
เพราะแม่ชีการ์ตูนเมื่อวานเราเปรียบเทียบภาพอะไรให้เนี่ยวันนี้คนก็โอ้โหแชร์กันเยอะ
ใช่ ไม่น่าเชื่อว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอนะปลอมตัวกันขนาดนี้เลย
วันนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ท่านเห็นฮะ
ยิงคำถามรัวนะฮะนอนห้องขังคืนแรกเป็นยังไง
เงินกองผ้าป่ากองบุญที่หลอกเขาไปเนี่ยเงินไปอยู่ไหน
ใช่เพราะตำรวจบอกว่าตรวจสอบบัญชีเงินฝากของแม่ชีอูเหลือเงินเท่าไหร่รู้ไหมแปดบาท
ทำไมมันเหลือน้อยจัง ก็ชาวบ้านเขาบอกเขาโดนไปโอ้โหบางรายเป็น ค่ะ
เกือบล้านก็มีนะฮะที่ดินล่ะที่ดินที่สร้างสำนักสถานปฏิบัติวิปัสสนาของเธอเนี่ย
คือเป็นที่ดินที่มีโฉนดนั่นแหละไม่ได้ไปบุกลุกที่ป่าไม้หรือว่าที่ของใครอะไรยังไง
มันมีประเด็นที่ดินของคุณแม่และครอบครัวที่ดินและบ้าน ครับ ครอบครัวบอกว่าแม่ชีอูเอาไปขายฝาก
ตอนนี้กำลังจะโดนยึดคนในครอบครัวจะเป็นคนไร้ที่อยู่กันไปแล้วอะ
แล้วก็เอาเงินไปซื้อเนี่ยซื้อที่ทำสถานปฏิบัติวิปัสสนา
ตรงนี้จะทำยังไงเนี่ยครอบครัวเขาลำบากนะครับ
ชีอูไม่ตอบคำถามอะไรนะครับแล้วก็ขึ้นรถไปนะครับ
มีแม่ชีที่เป็นลูกศิษย์สองคน วันนี้มาให้กำลังใจนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วคุณพี่นี่มากันจากไหนแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเราคิดว่ายังไงครับ

นี่ก็ออกไปเลยใช่แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะ
ที่จะให้ข้อมูลหรือไม่ให้ข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่ชีอูเนี่ยนะฮะ
ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็พยายามสอบถามผู้ที่เดินทางมาให้กำลังใจมารอแม่ชีอู
แต่เขาก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรนะครับ จากการสอบถามตำรวจสพกุตาใกล้ที่นครพนมนะครับ
หลังจากแม่ชีอูโดนจับในข้อหาช่อกงประชาชนนะครับ
พนักงานสอบสวนบอกว่าเมื่อวานนี้ไปคุมตัวมาได้ตามหมายจับของศาลจากสถานปฏิบัติวิปัสสนาของเธอเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ผู้ร่วมขบวนการด้วยสพกุตาใกล้ก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
เมื่อคืนนี้ให้นอนในห้องคุมตัวผู้ต้องขังนะครับ แล้วให้เปลี่ยนผ้าจากผ้าสีแดงๆลักษณะคล้ายจีวรพระแบบเนี้ย
ให้เป็นชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวคือปกติถ้าเป็นพระจะเข้าห้องคุมขัง
พวกนี้ก็เขาก็ต้องให้ศึกก่อน แต่ถ้าไม่พร้อมไม่ยอมศึกยังไงก็ต้องเปลี่ยนชุดนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ตามขั้นตอนของสงฆ์หรือว่าทางพุทธศาสนาคุณจะศึกไม่ศึกอันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณอีกทีหนึ่ง
แต่ตำรวจบอกต้องยังไงต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเกือบตลอดทั้งคืนนะครับ
ตำรวจบอกกับเราว่าทั้งคืนที่ผ่านมาแม่ชีอูที่อยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสภ.กู่ตาใกล้
ปรากฏว่าเดินลักษณะเดินเหมือนเดินเดินทุดงหรือว่าเดินวนเวียนไปอย่างเนี้ย
ไปมาอยู่ในห้องขัง บางช่วงก็ไปนั่งสมาธิวิปัสสนา
หลับตาทำสมาธิก็มี ทั้งเดินทั้งนั่งมีหมดครับ ค่ะ
เหมือนเดินจงกลม เดินวนเวียนวนเวียนแล้วก็ไปนั่งก็มี
ส่วนด้านนอก ตำรวจผลัดเวรกันมาคอยดูแลตลอดทั้งคืนนะครับ
เพราะต้องดูว่าผู้ต้องหาจะมีอาการเครียดหรือว่าจะก่อเหตุอะไรหรือเปล่านะฮะ
ก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันมาดูตลอดทั้งคืนจนกระทั่งช่วงเช้าวันนี้
เพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยแจ้งความเอาไว้เยอะนะครับทั้งที่
ใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงครับท่านผู้ชมครับ
สอบปากคำนานหน่อยถามตำรวจโอ้โหพี่
สงสัยจะผู้เสียหายเยอะหรือยังไรสอบปากคำนานจัง
พนักงานสอบสวนบอกว่าอ๋อเปล่าหรอก
คือระหว่างสอบปากคำแม่ชีอู๋แกเทศด้วย
เทศนาทำให้กับตำรวจไว้ด้วยค่ะนี่นะฮะ
กลับไปเมื่อวานเนี่ยนะครับ หลังจากถูกจับตัวได้
แล้วก็นำตัวมาที่สพกุตาใกล้ที่นครพนมนะฮะ
แล้วให้เปลี่ยนชุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือตอนนั้นเราก็ถามแม่ชีอู๋เขาอยู่
นี่เป็นภาพตอนที่คุมตัวมาเมื่อวานแล้วเปลี่ยนชุดนะครับ
ทีมข่าวก็ถามแม่ชีอู๋ว่าเออตกลงเนี่ย
รู้ตัวไหมว่าตัวเองทำผิดหรือไม่ผิดกฎหมายอะไรยังไง
แม่ชีอูแกก็ตอบแบบวกไปวนมา
คือยังยืนยันว่าตัวเองเป็นอริยบุคคลนะครับ
ตัวเธอเนี่ยไม่ยึดติดกับสิ่งอะไรทั้งนั้น
แล้วอย่ามาถามเพราะเธอไม่รับรู้อะไรแล้วในโลกใบนี้
ส่วนการจัดตั้งกองบุญกองทุนผ้าป่าอะไรเนี่ย
ทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนยากจน
นี่ฮะอันนี้เธอบอกไว้เมื่อวานนะ

ก็บอกบอกพวกเขาแล้วไงพวกเขาไม่เชื่อไง
บอกว่าเขาว่าสิบห้าพฤษภาจะแจกแรกอีก
เพราะเขาไม่เชื่อเขาอยากหาเรื่องของเดี๋ยวว่า

ตอนนี้รู้รู้ไหมครับว่าเขาแจ้งข้อเก่าหาแล้วตามกฎหมายรู้ไหม มี
มิรับสภาวะอายตนะใด

ไม่รับรู้เพราะว่าไม่ได้ดูทีวีอะไรตั้งแต่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วแล้วทอง
แล้วทองนี่เราให้เขาจริงไหมครับ
เอาก็ไปถามพวกเขาดิว่าเขาได้จริงไหม

ก็เขาได้จนเขาโลผ่าน
นี่ค่ะ คือนอกจากคำตอบจะดูวกไปวนมาท่วงทำนองสำเนียงอะไร
เราก็ไม่รู้เขาเปล่งเป็น
สื่อสารเป็นภาษาทำนองไหนยังไงนะ
เขาอ้างว่าเขาหลุดพ้นแล้วทุกสิ่งอย่าง
ไม่มีเพศไม่มีตัวตนไม่มีบัญชีธนาคาร
ไม่มีแม้กระทั่งบัตรประชาชนที่เขาบอกไว้ไง
ก็เลยแล้วก็พูดจาแบบนี้นะคะ
แล้วก็อ้างว่าไอ้กองบุญต่างเนี่ยทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนยากจน

ที่ทำมันคือแชร์ลูกโซ่
มันคือความผิดข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
แล้วผู้เสียหายเขาทยอยไปแจ้งความกันหลายร้อยคนแล้วนะคะ
ชาวบ้านในตำบลรามราชอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
ไปแจ้งความที่สภ.ท่าอุเทนต่อเนื่องเลยค่ะ
ในอำเภอท่าอุเทนอำเภอเดียวผู้เสียหายเกือบสองร้อยคนแล้วนะคะคุณ ผู้ชม อื้อ ฮือ
มูลค่าความเสียหายประมาณสิบล้านบาทนี่อำเภอเดียวนะคะ
เพราะว่าผู้เสียหายบางคนเนี่ยเขาก็สูญเงินเป็นหลักพัน
บางคนเป็นหลักแสนบางคนหลักล้านรวมแล้วเป็นสิบล้าน
หนึ่งในผู้เสียหายให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราค่ะนางสาวกฎชกรวงสุวรรณอายุสี่สิบหกปี
เธอบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยนะคะเธอไม่ได้รู้จักกับแม่ชีอูที่เป็นหัวหน้าขบวนการโดยตรงนะคะ
รู้จักกับแม่ชีการ์ตูนนี่ไงแม่ชีการ์ตูนก็โดนจับไปแล้วนะคะ
เธอเริ่มรู้จักแม่ชีการ์ตูนเป็นชาวท่าอุเทนเหมือนกัน แม่ชีการ์ตูนทำหน้าที่เหมือนกับเป็นนายหน้าค่ะคุณผู้ชม
ชักชวนคนในพื้นที่ให้ซื้อกองทุนเป็นกองบุญผ้าป่าช่วยเหลือคนจน
เงื่อนไขสองรูปแบบเหมือนที่เรานำเสนอมานะคะก็คือเป็นผ้าป่ากองเงินกองละ สองพัน กว่าบาท
ผ้าป่าทองคำกองละประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าบาทได้ผลตอบแทนเป็นทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
หลอกเหยื่อรายไหนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่เงินที่ไปร่วมลงทุนในกองผ้าป่ากองบุญเนี่ย
ราคามันแตกต่างกันออกไปแต่ถ้าเกิดลงหนึ่งกองบุญหรือว่าหนึ่งกองผ้าป่าก็จะได้ทองหนึ่งสลึงแบบนี้
ผู้เสียหายเขาบอกว่าก็ลองลองซื้อผ้าป่าทองคำเริ่มต้นจากสองสามกองก่อนอืม
แล้วได้สร้อยคอทองคำจริง เอาทองคำไปขายแล้วมันได้เงินจริงๆเพราะทองจริงไม่ใช่ทองปลอม ทองแท้
กองหนึ่งได้ทองมาหนึ่งสลึงมันกำไรกองหนึ่งตั้งสามพันนะ ทีเนี้ยค่ะเขาก็ยอมรับว่า เขาก็โลภแหละ ก็เลยจองกองบุญเพิ่มจากสองสามกองเป็นสามสิบกอง ครับ อื้อฮือ
เป็นแสน สุดท้าย พอลงทุนในกองบุญสามสิบกองไม่ได้ทองคำสักกระสลึงหนึ่งนะคะ ครับ
ก็เลยตามไปที่สถานที่ที่เขาปฏิบัติวิปัสสนากันเนี่ยคุณกฎชกรก็เลยบอกว่าโอ้โห
รู้เลยโดนหลอกแน่
กองทองนี่เขาจะนัดนัดบอกว่าอาทิตย์เดียวทีนี้มันก็เริ่มมาไหลมาจนไม่มีทองอะไรมาแจก
ทีนี้มาลงเยอะเข้าเยอะเข้า ใช่ค่ะ อ่าร้านทอง เห็นได้เห็นได้จริง เอาทองไปขายที่ไหน
เป็นทองจริงไหมเป็นทองจริงได้ขายได้ด้วยขายได้ด้วยขายได้บัตรได้ได้สลิงเท่าไหร่
ก็เหลือมาหกพันค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเขาก็นัดเราว่าตอนที่ลงวันที่สิบห้า หกพันถ้วน ลงไปสามพัน
วันที่สามสิบเอ็ดมาล็อกทองนะ ทีนี้ความหวังของเราก็ไม่มีเลื่อนลอยไปมาถึงขั้นนี้นะคะ
รอตลอดรอตลอดสายบุญเขาบอกว่าไปนะจะมีคนรถคว่ำหงายทายท้องอะไร
ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปก็เสียใจนะคะ เสียใจอยู่แล้วล่ะ คิดว่าจะได้คืนไหม
เขาเล่ายังไงบ้าง เล่ามาเขาบอกว่าถ้าลงไปสามพัน
จะได้หกพันบาทเขาจะให้สร้อยมาหนึ่งสลึงหนึ่งเส้น
ลงวันที่สิบห้ามีนานะครับ เขานับว่า โอ้มีนามาอะ
วันที่สามสิบเอ็ดนี้จะได้รับ ผมไม่มากครับเพียงแค่ สองพันแปดร้อย
กองทองนะ ครับกองทองผมก็ไปให้นายเสนี น่าจะเป็นเป็นสายบุญ ผมบอกให้นายเสนีคนที่บ้านอยู่ติดกับผมเนี่ย สายบุญเขาบอก โอ้เป็นสายโอ้ครับครับ มีคน
ที่ทีมข่าวไทยรัฐของเรา และเราตรวจสอบให้และเรา
ก็เลยคุยกับเขาอีกรอบนึงเขาขอบคุณทีมข่าวใหญ่เลย
ทั้งไทยรัฐทีวีทั้งสื่ออื่นที่ร่วมกันเปิดโปรง
ขบวนการแชร์ลูกโซ่ของแม่ชีอูจนโดนจับดำเนินคดีนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะในตั้มนี่คือผู้เสียหายที่ร้องเรียนผ่านมาทางไทยรัฐทีวี
ตั้มบอกว่าเงินในบัญชีของแม่ชีอู่ที่ตำรวจตรวจสอบ

เขางงมากเลยยักย้ายถ่ายเทไปไหน
ให้คนใกล้ตัวไปก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างละเอียดนะคะ

เรื่องของเส้นทางการเงินนะคะจะได้รู้ว่าใครเกี่ยวข้องกับ
ขบวนการแชร์ลูกโซ่ของแม่ชีอูบ้าง

เท่าที่ผ่านมาค่ะรู้ว่าคนที่ไปทำงานให้กับแม่ชีอูจะได้รับเงิน

ครั้งละ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ

ให้ทองคำน้ำหนักเจ็ดบาท
แล้วบางคนทำยอดได้เยอะ
แม่ชีอูออกรถให้เพื่อเป็นรางวัล
โอ้โหนี่มัน โมเดลเหมือนกับ เหมือนพวกขายตรง นี่มันเป็น ขบวนการแบบ

ใช่ให้ในหน้าเนี่ยไปขายกองบุญกองผ้าป่า

ให้เป็นค่าตอบแทนเป็นเงินสดบ้างทองคำบ้างรถบ้าง
ส่วนคนที่ถูกหลอกก็เหมือนกับลักษณะแชร์ลูกโซ่ทั่วไป
ใช่แรกก็จะได้ผลจริงได้ทองคำจริงขายได้ได้กำไร

นั่นน่ะสิคะเนี่ยปัญหามันเป็นลักษณะรูปแบบเดิมแบบนี้
ตั้มบอกว่าพอรู้ว่ามีการถูกจับกันไปแล้ว
แม่ชีอูทั้งลูกศิษย์ทั้งแม่ชีคนอื่นเนี่ยนะ
บอกเลยว่าเอาจริงเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะ
ถ้าดูจริงแม่ชีอู๋เนี่ยเขาเป็นคนมีสติดีนะ
ที่ดูเขาพูดวกไปวนมาดูพูดสำเนียงแปลก
เหมือนที่คุณภาคภูมิทักอะจริงแล้วเขามีสติแหละ
แต่เหมือนกับตั้งใจจะพูดในลักษณะแบบนี้
ให้ดูเหมือนเป็นคนจิตใจไม่ปกติหรือเปล่า
ใช่ตั้งใจตั้งใจจะพูดให้มันดูแบบแปลกสำเนียงแปลก
ให้ดูงงมึนในตั้มเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ

คนปกตินี่แหละครับไม่ใช่สติไม่ดี
คนปกติแต่ว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ
มิจฉาชีพแล้วเขาต้องบทบาทเขาต้องเยอะนะครับ
ขนาดใส่ชุดสีขาวก็ยังแบบออกอีกแบบนึง
ชุดนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งบทบาทหนึ่ง
ทำให้ชาวบ้านเชื่อแบบนี้ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งพูดอีกเสียงหนึ่ง
ครับมองดูแล้วก็อืม คน อ่า
คนบ้าที่ไม่บ้าเขาจะเรียกว่าอะไรอะ
แกล้งบ้า เหมือนเหมือนจะบ้าแบบ
แต่ว่าถ้าบ้านมันไม่ทำทำไม่ได้อะผมว่าครับ
เพราะทุกอย่างมันแบบเขาเหมือนเขากันกองเขาคิด
คิดไว้แล้วว่าเขาเป็นพระอรหันต์มีมีอะไร

รายละเอียดต่างๆครับเกี่ยวกับตัวเขา
คน ปกตินี่แหละครับ ไม่ใช่สติไม่ ดี สุดท้ายแล้วนะคะติก็เลยลองถามในตั้มคน นี้ว่า
ในฐานะหนึ่งในผู้เสียหายนะมีความหวังขนาดไหนว่าจะได้เงินคืน
ในตั้มก็บอกว่าก็ไม่รู้ก็ห้าสิบ
แต่ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนราคาแพงให้กับชีวิตเลยอะค่ะ
อย่างน้อยก็ไม่มีใครถูกหลอกต่อใช่ค่ะ
จะได้คืนมากน้อยขนาดไหนก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการคดีความด้วยนะครับ
แต่ถ้าแม่ชีอูคนนี้สุดท้ายเนี่ย
จะทำเป็นลักษณะพูดจาวกวนไม่ค่อยรู้เรื่อง
มีอาการไม่ปกติอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงทางคดีความทางกฎหมายเนี่ย
คุณก็ต้องไปรักษารักษาเสร็จต้องกลับมารับโทษนะฮะ
แต่ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาบอก
ไม่ใช่หรอก คนปกติ ก็คนปกตินี่แหละ
ไม่งั้นจะวางแผนได้ขนาดนี้เหรอ
ถึงขั้นที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าสำนักวิปัสสนา
เหมือนกับผู้ทรงศิลป์สำเร็จอรหันต์อะไรก็อ้างไป
แล้วก็มีคนที่ออกไปทำหน้าที่ต่างเนี่ย
อย่างที่พูดถึงเขาเยอะคือแม่ชีที่ร่วมขบวนการกับแม่ชีอู๋เนี่ย

ใช่ค่ะแล้วเขาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจว่า

เขาก็จะแต่งตั้งเหมือนกับในหน้าไงฮะ
ลงไปตามพื้นที่ต่างแล้วก็ไปขายกองบุญไปขายผ้าป่าอย่างนี้
ส่วนตัวเองเวลาออกไปหรือมีคนมาหาเนี่ย
จะเป็นลักษณะแบบน่าศรัทธาเลื่อมใส
ใช่ มีพลังบารมีอำนาจวิเศษ
คือเอาจริงแล้วนะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้เสียหายหลายคนนะ
ผู้เสียหายหลายคนบอกว่าไม่เคยเจอแม่ชีอู่ด้วยซ้ำ
ไม่เคยรู้จักไม่เคยไปหาที่สถานปฏิบัติธรรมนะ
แต่ที่ตกเป็นเหยื่อก็เพราะว่าก็เนี่ยมีในหน้าที่แบบเป็นผู้ร่วมขบวนการ
ลงพื้นที่ไปขายกองบุญขายผ้าป่าอะไรตามบ้านคนไง
แต่แม่ชีอูเนี่ยชาวบ้านที่เขาได้ยินข่าวบอกต่อกัน
เขาจะพูดลักษณะแม่ชีห่มแดงใช่แม่ชีที่สำเร็จอรหัน
เป็นในมุมความเชื่อความศรัทธาไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเวลามีบรรดาลูกข่ายที่เป็นแม่ชีคนอื่น
หรือว่าจะปลอมตัวเป็นอย่างอื่นไปหาชาวบ้านก็
นี่ไงของแม่ชีห่มแดงแม่ชีอรหัน
จองกองบุญจองอะไรก็ว่ากันไป
ท่านผู้ชมครับคือตัวของแม่ชีอู่หรือว่านางสาวอิสรีเนี่ย
ให้การภาคเศษนะ คือไม่ได้ปฏิเสธ
แต่ให้การภาคเศษบอกไม่ได้ช่อโกงไม่ได้หลอกลวง
ไอ้กองบุญเนี่ยตั้งขึ้นมาจริง
แต่ทำไปเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยาก
อย่างบางคนเนี่ยลูกศิษย์บางคนบอกแม่ชีเขาไม่ได้หลอกนะ
แต่ชาวบ้านที่ไปแจ้งความเนี่ยใจร้อนเอง
ก็ถึงเวลาเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย
เงินกับทองมันก็ได้เองแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา
อะไรประมาณอย่างนี้เขาจะภาคเศษประมาณอย่างนี้
แม่ชีอูบอกต้องการช่วยชาวบ้าน
กรานว่าทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แต่ตำรวจบอกว่ามีข้อมูลทั้งเอกสารทั้งหลักฐาน
จากผู้เสียหายที่มาแจ้งความและตัวลูกศิษย์ของแม่ชีอูเอง
ที่ตอนนี้ให้การให้ปากคำเป็นประโยชน์กับพนักงานสอบสวน
ถามว่ามีใครบ้างพนักงานสอบสวนบอกว่า
นี่ไงหนึ่งในนั้นเนี่ยคือแม่ชีการ์ตูน
แม่ชีการ์ตูนชื่อจริงคือนางสาวไพรินสุนทรสุวรรณนะฮะ
นี่คนนี้ครับอายุสามสิบเอ็ดปีนะแม่ชีการ์ตูนคือลูกศิษย์
และลูกทีมของแม่ชีอูถูกจับแล้วเหมือนกันนะครับ
นี่แม่ชีการ์ตูนนี่เป็นภาพน่าจะเป็นภาพในแอปนะ
จะแต่งหน่อยนี่นะฮะ ครับ ในเฟซบุ๊กอะไรแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ตอนที่ตำรวจเอาหมายจับหมายค้นจากศาลไปค้นสถานปฏิบัติวิปัสสนา
ของแม่ชีอู่ที่ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนม
เดี๋ยวถ้ามีภาพเมื่อวานให้ท่านดูย้อนนิดนึงหน่อย
เพราะตำรวจไปเจอเนี่ยวิกผมค่ะนะไปเจอนี่ฮะ
กระโปรงสั้นสีเหลืองนะคะ ตำรวจว่าเอ๊ะของใคร
ค่ะแล้วมันก็มีภาพแม่ชีการ์ตูนที่เหมือนกับว่ามันเป็นภาพในเฟซบุ๊ก
แล้วคือหน้าตาคือแม่ชีการ์ตูนเลยอะถูกต้องแต่ผมยาวแล้วก็สีเดียวกับวิกนี้เลยอะ
นี่นะฮะเดี๋ยวดูเปรียบเทียบภาพเนี่ยนะฮะทีแรกก็เอ๊ะของแม่ชีอู่หรือเปล่า
สารภาพกับตำรวจ บอก เธอใช้เอง เอาไว้ใส่เอาไว้แปลงโฉม ค่ะ ใช่
เวลาออกไปหาชาวบ้าน นะฮะ นี่ฮะ ค่ะ นี่ไงวิกสีผมสีเดียวกันเลย
เห็นไหมถ้าดูตาดูจมูกดูคางดูปากเนี่ย ใช่เลยคนเดียวกัน
แต่นี่อาจจะแบบแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกนะคะ

ผิวเผลอก็อาจจะต่างนิดนึง
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาแม่ชีจริงแม่ชีปลอม
แต่ไอ้ปลอมแน่คือปลอมตัวเวลาออกไปข้างนอก ค่ะ

เวลาให้เขาจองกองบุญ
ก็คงจะไปแบบหลากหลายรูปแบบใช่ไหม
เป็นคนปกติมั่งเป็นแม่ชีบ้าง

ว่าบางทีก็ใส่วิกแล้วไปเที่ยวกลางคงกลางคืน

แม่ชีการ์ตูนนะฮะซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่า
แม่ชีการ์ตูนหรือว่านางสาวไพรินสุนทรสุวรรณวัยสามสิบเอ็ดปี
ลูกศิษย์ของแม่ชีอูลูกทีแม่ชีอูเนี่ย
โดนจับเหมือนกัน นะให้การเป็นประโยชน์ ค่ะ
กับพนักงานสอบสวนมากนะครับ วิกกับกระโปรงสีเหลืองที่เจอ
ก็อยู่ในกุฏิของแม่ชีการ์ตูนนั่นแหละนะครับ เราได้คลิปเสียงขณะที่แม่ชีการ์ตูน
ให้ปากคำกับตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวฟังกันนะฮะ
ยืนยันว่าแม่ชีอูเป็นคนคิดเรื่อง กองบุญทองคำขึ้นมา
และเป็นคนคอยตรวจเช็คบัญชีต่างๆเป็นคนจัดแจง ว่าไอ้เงินที่ได้จากชาวบ้านมาเนี่ย
เงินก้อนไหนจะโอนไปให้ชาวบ้านคนไหนอะไรยังไง เพราะว่าแชร์ลูกโซ่เขาจะเอาเงินจากคนนี้ไปโอนให้คนนั้นใช่ไหม
มันก็จะวนไปเรื่อยคนที่หลอกเขาจะไม่เอาเงินตัวเองหรอก
เนี่ยฮะเดี๋ยวฟังนะครับที่แม่ชีการ์ตูนเนี่ยให้ปากคำให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้
เพราะว่าแม่แม่ชีมีหน้าที่คือถ่ายแค่ซองไปแล้วทีเนี้ยเขา
ก็จะโอนเงินให้มันผ่านบัญชีของครูยุกก่อนแล้วทีเนี้ยเขาครูยุกทรุดโรงเศห์

รวบรวมเสร็จครูยุก็จะโอน

คลิปเสียงเนี่ย แม่ชีการ์ตูนเนี่ย นะบอกว่ามีครูยุด้วยนะ มีครูยุอีกคนนึงนะที่จะคอยจัดแจงเนี่ยแม่ชีอูจะคอยจัดแจงบงการทุกอย่างแล้วมีครูยุเป็นลูกศิษย์แม่ชีอูจะเป็นธุระติดต่อกับชาวบ้านเอารายชื่อชาวบ้านมาให้ ที่ไปค้นเมื่อวานที่สำนักเขาเนี่ยเจอบัญชงบัญชีด้วยนะฮะ บัญชีลักษณะบัตรไปซื้อ
ก็มีจากร้านทอง คือพอเราถามแม่ชีอูเกี่ยวกับเอานี่แม่ชีการ์ตูนเขาบอกว่าอย่างนี้เนี่ย นะท่านจะมาบอกว่าท่านเป็นนู่นเป็นนี่ไม่รู้เรื่องตัดขาดทั้งโลกคงจะไม่ได้แล้วมั้ง จะมาบอกจิตใจไม่ปกติไม่สมประกอบก็คงไม่ได้อะโอ้โหจัดแจงทุกอย่างขนาดนี้ แม่ชีอูบอกว่าอ๋ออย่างนี้ แอืม ค่ะ ม่ชีการ์ตูนเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์อยู่ที่สำนักนี่แหละไอ้กองบุญต่างๆ

เนี่ยนอกจากช่วยชาวบ้านแล้ว
ก็คือช่วยแม่ชีการ์ตูนไปด้วย นี่ช่วยหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็แจ้งข้อแจ้งข้อแจ้ง ข้อกล่าวหา แล้วนะ ไม่เป็นไรเนาะแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว เออ มี มีเป็นไร ก็พวกเขาปรารถนาเช่นนั้นหรือ
แล้วแม่ชีการ์ตูนรู้จักกันไหมครับ
โอ้เขาอยู่สามนักนะนี่เนาะ อ๋อ
ไม่ใช่การ์ตูนเนาะ
แล้วทราบไหมว่าแม่ชีการ์ตูนถูกจับแล้ว
ทำไมจะไม่รู้ล่ะถึงได้ออกมาช่วย
ว่าพวกเขาไม่เกี่ยวนี่
แล้วข้าพเจ้ายังยืนยันว่าข้าพเจ้าทำโครงการเพื่อสอน
สอนข้อธรรมอริยสัจสี่และให้รู้ในไตรสรณคม
คุณผู้ชมฟังเข้าใจไหมคะฟังถนัดไหมคะ

ควรจะขึ้นนะคุณภาคภูมิไม่งั้นเดี๋ยวฟังไม่ออกว่าเอ๊ะแม่ชีอู๋ชี้แจงว่ายังไง

สำเนียงทางภาคไหนนี่
อะไรของแกเนี่ยฮะก็พูดประมาณอย่างนี้สำเนียงประมาณอย่างเนี้ย
เทียมวงรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมนะคะ
ก็ไปติดตามความคืบหน้าคดีที่สภ.กุตาไก้
ตอนนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายทยอยไปแจ้งความนะคะ
ที่สพปลาปากสพกุตะไก้สพท่าอุเทนจังหวัดนครพนมหลายรายมาก
แล้วก็มีผู้เสียหายถูกหลอกในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสกลนครด้วยนะคะ
แต่เบื้องต้นแม่ชีอูยังคงให้การปฏิเสธในชั้นสอบสวน

แต่ยอมรับว่าเป็นคนคิดโครงการผ้าป่าแลกทองขึ้นมาในช่วงต้นปี
ชีอูจะเป็นคนกำหนดให้ลูกศิษย์ว่าจะเอาทองไปให้ใครอย่างไร
แล้วก็จะไปซื้อขายทองที่ร้านไหน ตอนนี้ที่เราที่เราตรวจสอบเบื้องต้นได้ก็คือเรื่องที่ที่ตั้งสำนักสงฆ์ตรงนี้เห็นว่าแกซื้อมานะฮะเรากำลังดูหลักฐานอยู่นะครับส่วนเงินในบัญชีเนี่ยตอนนี้ที่เราตรวจสอบบัญชีไปซึ่งบัญชี
ก็คือของแม่ชีไพรินตรงนี้เงินก็เหลืออยู่แค่แปดบาทนะครับเพราะเงินเงินในบัญชีไม่เหลือแล้ว คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
มีผู้ร่วมขบวนการที่โดนจับไปแล้วหกคน
ในท้องที่สพเมืองนครพนมก็คือแม่ชีอู
หัวหน้าขบวนการเลยนะคะโดนจับเมื่อวันนี้
นางสาวไพรินหรือแม่ชีการ์ตูน
นางดรุณีหรือแม่ชีทองภูล
เพลินลูกศิษย์โดนจับยี่สิบสองเมษายน
ส่วนในพื้นที่สพปลาปาก
โดนจับไปอีกสองคนนะคะ
แม่ชีเอและแม่ชีบีเป็นนามสมมุตินะคะ
คนนี้ทำหน้าที่ในการเดินสาย

เป็นการเดินสายบอกบุญนะคะนี่ค่ะ
โดนจับแล้วหกคนสำหรับขบวนการแชร์ลูกโซ่
ในส่วนของแม่ชีอู่ที่เป็นหัวหน้าขบวนการ
ที่ไปเจอในสำนักปฏิบัติธรรมเมื่อวานนี้ค่ะ สรุปแล้วนะคะเป็นพระลูกวัด
ในพื้นที่อำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ อืม
แล้วก็ตรวจสอบแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการแชร์ลูกโซ่
อันนี้ตำรวจยืนยันมาแบบนี้นะคะครับ
ก็เลยให้กลับวัดต้นสังกัดไปนี่ค่ะ
ทางตำรวจก็นำตัวแม่ชีอูไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนม
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ คดีช่อโกงนะฮะ โอ้โห
นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราย้อนไปดูหน่อยนะครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราย้อนไปดูที่
สำนักสถานปฏิบัติวิปัสนาพุทธศิกขี ในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนี่ฮะ
นี่คือภาพล่าสุดวันนี้นะครับ หลังจากแม่ชีอูกับบรรดาแม่ชีลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ย
ถูกจับกลุ่มไปนะครับคือข้างในก็ยังมีมีคนอยู่นะฮะ
สักห้าหกคนนะครับเป็นแม่ชีที่ยังเป็นแม่ชีลูกศิษย
ชีอู่ที่อยู่ที่นี่นะฮะ ประตูทางเข้าก็ปิดนะครับ
ไฟฟ้าด้านในยังเปิดอยู่นะฮะแต่วันนี้ก็เงียบนะครับ
แม่ชีคนหนึ่งบอกกับเราว่า แม้แม่ชีอูเจ้าสำนักจะถูกจับไปแล้วเนี่ย
แต่ที่นี่ก็จะยังปฏิบัติธรรมกันอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึง
เกี่ยวกับพระโชคชัยสุพัทโทอายุสามสิบหกปีที่บอกว่าไปเจอในสำนักปฏิบัติธรรม
ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำแล้วแล้วตกลงแล้วไม่เกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ของแม่ชีอูเนี่ยค่ะ
ครับ คือทีมข่าวเนี่ยตรวจสอบนะคะพระรูปนี้เป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ส่งวัดต้นสังกัดที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี
คือเดิมเนี่ยเป็นชาวนครสวรรค์ ทีมข่าวก็เลยไปถาม
พระมหาวิศนุโยธินรองเจ้าอาวาสวัดตาคลีที่นครสวรรค์
ท่านก็ให้ข้อมูลมาว่าอ๋อพระโชคชัยชื่อเล่นน่ะ
ชื่อว่าพระต้องบ้านเกิดอยู่ที่นี่แหละที่นครสวรรค์นี่แหละ
เคยบวชเนรมาหลายปีบวชพระเมื่อปีห้าศูนย์
จำวัดอยู่ที่นี่หนึ่งพันศาแล้วออกจากวัดไปครับไปลาศิกขา
ที่ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าไปบวชอีกตอนไหนนะคะ
รู้ข่าวว่าไปอยู่ทางอีสานรู้แค่นี้เลย
ก่อนหน้านี้นิสัยใจคอก็เป็นคนเรียบร้อยเพราะว่าบวชมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ท่านบวชพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ไปตั้งแต่ ปีนั้นเลยกายโยม
ปัจจุบันนี้ก็สิบสามสิบสี่ปีที่ไม่ได้มาเกี่ยวข้องที่วัดนี่เลย
ไม่ได้กลับมาเลย ไม่ได้กลับมาเลยออกไปจากวัดเนี่ย
ถ้าจริงๆเนี่ยท่านก็เหมือนไปของท่านเอง แล้วก็ท่านก็ได้ข่าวว่าท่านไปศึก
นะที่ที่ได้ข่าวแต่ก็พอทราบข่าวว่าพระ พระต้องหรือพระโชคชัยเนี่ย
ท่านไปอยู่ที่นครพนมแต่ก็ไม่ทราบว่าอยู่อยู่ที่ไหน
แต่โดยนิสัยใจคอท่านก็เป็นคนเรียบร้อยดี อ่าเพราะท่านบวชตั้งแต่เป็นเณร
ที่เราขยายผลเรื่องของพระโชคชัยเพราะว่าหลายคนก็สงสัยและตั้งข้อสังเกตว่า
ท่านไปอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมแม่ชีอูได้ยังไง นี่นะคะ ครับ
ทีมข่าวไปเจอน้องชายของพระโชคชัยค่ะ บ้านก็อยู่แถวแถวที่วัดตาคลีเนี่ยแหละค่ะ อ่า
น้องชายบอกว่าพระพี่ชายมาที่บ้านครั้งสุดท้ายนู้นเลยสองปีก่อน
เพราะว่าพ่อเสียชีวิตหลังจากนั้นก็ไปส่งที่นครพนม
มีโอกาสได้คุยได้เจอกับแม่ชีอู๋ด้วยนะ

ก็คือเจอตอนที่ไปส่งพระพี่ชายนี่แหละ

ก็เห็นว่าก็เป็นสถานที่แบบเป็นสำนักปฏิบัติธรรมทั่วไป
แค่ไปส่งไปส่งพระพี่ชายแล้วก็กลับ

น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่อโกงค่ะ

เวลาเราเจอกันลักษณะของบุคลิกแม่ชี
บุคลิกแม่ชีก็ปกติครับ

พอเกิดเรื่องแบบนี้รู้สึกยังไงฮะ

แต่เรื่องที่ว่าที่พระวัดแรกที่เคยบวช
พระท่านบอกอ้าวพระนี่ได้ข่าวว่าเคยศึกไปแล้วนี่
ใช่แล้วก็ไม่รู้ไปบวชอีกครั้งที่ไหนอย่างไร

อยู่ที่นี่มาสองสามปีแล้ว

อยู่สำนักวิปัสนาของแม่ชีทั้งหลาย
อยู่สามปีเนี่ยไปอยู่ยังไงเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

กับการจองกองบุญของแม่ชีอู๋

วันนี้เราไปคุยเรื่องนี้

กับพระมหาภัยวันวรวันโนนะครับ

แล้วก็เตือนกันก็แล้วกันเป็นบท
เรียนสำหรับพุทธศาสนิกชน

หวังผลตอบแทนมันก็จะโดนหลอกได้

ชีฝ่ายเดียวก็คงไม่ได้

เพราะบางคนก็
ทำบุญเพราะหวังรวยทางรัฐก็มี
เงินมีทองอยู่มากมาย
เรื่องนี้โทษยายชีคนเดียวไม่ได้นะ
มันต้องโทษคนพุทธที่มันที่มันมีความเชื่อผิดผิด
แต่มันเชื่อว่าทำบุญแล้วมันจะได้ ผลกำไรที่มันมากขึ้น
เนี่ยแสดงว่ามันทำบุญด้วยความโลภ
อาตมาเตือนหลายครั้งว่าระวังให้ดีทำบุญด้วยความโลภมันจะถูกหลอก
เพราะคนเขาจะเอาบุญมาหลอกขายคุณเอามรรคผลเอานิพพานมาหลอกขาย
ก็เหมือนแม่ชีนี่เลยอ้างตัวเป็นพระอรหันต์แล้วก็เอาบุญมาหลอกขายว่าเนี่ย

มนุษย์นะมีเงินมีทองอยู่มากมาย
เดี๋ยวเทวดาเอามาให้เสกได้มีทองเดี๋ยวเรามาทำบุญก่อน
ทำบุญสามพันได้กำไรเป็นทองหนึ่งสลึง
โอ้โหหลงเชื่อเลยทั้งๆที่เขาเตือนกันบ่อยมากเรื่องแชร์ลูกโซ่ อ่าส่วน เรื่องคดีความตำรวจก็จะขยายผลกันต่อไป ค่ะ ใช่ค่ะเบื้องต้นโดนจับไปแล้วหกคนนะคะแล้วก็ ต้องฝากเตือนประชาชนด้วยนะคะอะไรที่มันดีเกินจริงกำไรเกินไปอะไรอย่างเงี้ยให้เอ๊ะไว้ก่อนเอะใจครับ